เทคโนย่านบางกะปิเสียชีวิตนั้นเจ้าหน้าที่
ไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุนะครับพร้อมที่จะอธิบายข้อเท็จจริง
ขณะที่ทางฝั่งเพื่อนของผู้ตายนั้นมองว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
ตกลงแล้วเหตุการณ์นี้ที่มาที่ไปและข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร

สิ้นเสียงปืนนับครั้งไม่ถ้วนราวกับอยู่ในฉากละคร
ยังคงสร้างความโกรธแค้นให้กับฝูงชนครึ่งร้อยชีวิต
เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นคือร่างอันไร้วิญญาณของนายเอกชัยบุญรัฐ
หนุ่มว่าที่ผู้สำเร็จการศึกษาชั้นปวช.
สถาบันอาชีวะชื่อดังย่านบางกะปิ
และจังหวะชุนละมุนโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรมนี้
เป็นจังหวะต่อเนื่องหลังนายเอกชัยถูกชายนิรนามยิง
ซึ่งทุกคนมาทราบภายหลังว่ากลุ่มชายนิรนามที่ก่อเหตุ
ก็คือตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสังกัดตำรวจนครบาลสี่
คำถามที่กลุ่มนักเรียนอาชีวะคาใจ
คือตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
เพราะผู้ตายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการจับกลุ่มกวาดล้างยาเสพติด
เพียงแต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุ
ผู้ตายอาจจะขับรถเข้ามาในขบวนชุดปฏิบัติการ
แน่นอนว่าคนที่คาใจที่สุดคงหนีไม่พ้นผู้เป็นพ่อ
ที่วันนี้เขาได้ตั้งทงในใจว่าใครคือมือสังหารลูกชาย
และมูลเหตุจูงใจที่ยิงมาจากอะไร
ก็หาข้อเท็จจริง หาข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงครับ
แล้วก็การกระทำแบบนี้มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คนที่ยิงเขาดูอยู่หรือรับทราบอยู่ก็
ก็อยากให้เขามามอบตัว
ว่าเขาผู้ชายลูกผู้ชายยิงไปแล้วทำไปแล้ว
มันก็ต้องมาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมครับ

แล้วทำไมต้องต้องยิงกันถึงตายขนาดนั้น
หากจะพูดถึงความเลือดร้อนของนายเอกชัย

แต่ก็เป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น
ส่วนเรื่องตีรันฟันแทงนายเอกชัยไม่เคยทำ

ทางพันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
ได้มีการสรุปข้อมูลเบื้องต้นว่า

คือตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด

ภายหลังเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ตามเป้าหมาย

แต่ระหว่างทางผู้ตายกลับขี่รถจักรยานยนต์

ก่อนจะด่าทอไปที่กลุ่มผู้ต้องหา
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ท้ายกระบะรถ
ก่อนที่ผู้ตายจะขับแซงขบวนไป
และก็ใช้ปืนเริ่มเปิดฉากใส่ขบวนตำรวจ

เพื่อป้องกันตัวตามยุทธวิธี
คนตายเนี่ยไปถามไอ้ผู้ต้องหาที่ถูกจับมา

อย่างนี้แล้วก็เลยเกิดเรื่อง แล้วมันก็เลย

แล้วก็ไอ้คนไอ้คนตายเนี่ยก็วิ่งลงมาจากมอไซค์มายิงที่รถ
แสดงว่าจอดรถแล้ววิ่งลงมายิง

ปรากฏว่าไอ้คนขี่พอคว้ารถได้มันก็ขี่หนี
คนตายก็วิ่งจะไปขึ้นมอไซค์ วิ่งอ่าแล้วไงต่อคะ

ในขณะนั้นพวกอาสาก็ตามไปล็อก

นัดประตูก็อยู่หัวกระสุนก็อยู่ในยางรถยนต์ก็แตก
เชื่อว่าในยางรถยนต์ก็มีหัวกระสุน

ชี้แจงเคทั้งหมดกล้องวงจรปิดมันจะฟ้อง

แน่นอนว่าสิ่งที่ตำรวจพูดนั้น
กลับทำให้เหตุการณ์ระอุขึ้น
เพราะกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เขายืนยันว่า
คนที่เป็นชนวนเหตุคือตำรวจที่ขี่จักรยานยนต์ปิดขบวน

ต้องมีปากเสียงอะไรบางอย่างกับนายเอกชัย
จนทำให้นายเอกชัยฟิวขาดและตัดสินใจยิงปืน
ถ้าเกิดว่าไม่มีการตอบโต้กัน
ถ้าเกิดเพื่อนผมก็ขับไปดี

ถ้าเกิดมอไซคันนั้นไม่ไปหาเรื่องไม่ทำท่าอะไร
ก็คงไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
เพราะอะไรถึงทำให้เพื่อนผมยิงได้
คุณต้องไปแสดงท่าทางอาการอะไร
ยึกยักษ์ไม่พอใจอะไรสักอย่างหรือเปล่า
เขาไม่ได้แบบว่าเป็นคนอะไรที่รุนแรง
ก็คือแบบว่าพกเพื่อความแบบต้องการความยอมรับจากเพื่อนอะไรอย่างนี้
ไม่ได้พกเพื่อความแบบว่าคึกขนองอะไรอย่างนี้
ผมไม่เข้าใจคนยิงทำไมไม่อยู่
คุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณยิงแล้วคุณต้องหลับสิ
ไม่ใช่มึงยิงมึงหนีไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
ลูกผู้ชายเหมือนกันผมก็เป็นนักโทษผมก็รับ
ความสูญเสียก็นำมาซึ่งรอยร้าวในครอบครัว
เพราะจากข้อมูลรายงานว่านายเอกชัยมีภรรยาและลูกน้อย
วัยสามเดือนที่ตัวเขาต้องเป็นเสาหลักในการดำรงชีพหลังจบการศึกษา
แต่อย่างไรก็ตามคดีนี้ก็ต้องรอทางตำรวจสน.มีนบุรี
ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเหตุที่เกิดขึ้น
เกิดจากกลุ่มผู้ตายที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน
จนตำรวจต้องป้องกันตัวหรือเป็นทางเจ้าหน้าที่
ที่กระทำเกินกว่าเหตุ
กิษดาวินถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน